มาติดตามเรื่องราวของนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะ
หลังจากที่คุณอาภัยโรธสังวริบุตรได้มีการคัดชื่อภรรยาของตัวเองออกจากทะเบียนบ้าน
ทำให้ลูกชายเกิดความไม่พอใจ
ออกมาแฉผ่านสื่อว่าคุณพ่อไม่ให้ตนและคุณแม่เข้าบ้าน
ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะคะ
ถึงกับมีข่าวว่าอาภัยโรธจะแจ้งความจับลูกชายฐานบุกรุกด้วย
รุนแรงเลยนะแต่เวลาค่ะก็ช่วยให้อะไรมันดีขึ้น
เพราะล่าสุดนักแสดงรุ่นใหญ่ก็เผยว่า
ตอนนี้เรื่องราวดังกล่าวยุติลงได้ด้วยดี
มีการเคลียร์ใจกับลูกชายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไม่มีอะไรเขาก็ว่าของเขาไปนะฮะ
ทุกอย่างมันก็เป็นเรื่องของความที่เขาเข้าใจผิด
เราก็ชี้แจงไปเขาก็คงเข้าใจแล้วนะ
เขาไปยื่นกับสารปกครอง
ซึ่งการยื่นสารปกครอง
หมายความว่าเขาแคลงใจว่า
ราชการเนี่ยทำไม่ถูกต้องหรือเปล่า

ทำอย่างนี้ได้เหรอหรืออะไรต่างเหล่านี้
เดี๋ยวทางราชการเขาก็ชี้แจงไปมันก็จบไป
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรา อืมก็เป็นอันว่าจบลงด้วยดีความสัมพันธ์ของพ่อลูกยังคงรักกันเหมือนเดิมนะคะ ใช่เวลาจะเยียวยา